สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเว้นว่างห่างหาย ที่จะพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาในบ้านเรามานานแล้วครับ
ช่วงที่เว้นว่างก็พยายามเงี่ยหูฟังว่าเอ๊ะที่เขา ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปฏิรูป ตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
ไปกันถึงไหนยังไง สุดท้ายขึ้นมายังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
แล้วเพราะเอิญว่าไปเห็นข่าวที่เขามีการสัมมนากัน
ผมคิดว่าที่เขาสัมมนากัน
แล้วพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมคนไทยควรจะให้ความสำคัญ
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวนี้ครับนี่เปิดเวทีถล่มตำรวจอัยการ
ต้นต่ออายุติธรรม ขังผิดคน
คือเขาไปสัมมนากันที่สถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
หัวข้อก็อย่างที่ คุณบุ๊กบอกไปเมื่อสักครู่สายพานกระบวนการยุติธรรมไทย มีปัญหาอะไร
บุคคลที่นั่งพูดกันที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
คนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทั้งนั้นแหละครับ
แต่ว่าประเด็นโดยสรุปที่ท่านพูดเมื่อวาน ท่านบอกว่าสิ่งที่ก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนกระบวนการยุติธรรมไทย
คือ ระบบตรวจสอบการพิสูจน์ความจริงครับ โดยเฉพาะอัยการและตำรวจไม่ได้ทำงานสืบสวนสอบสวนร่วมกัน
ก่อนจะมีคดีขึ้นสู่ศาล ทางอัยการและตำรวจต้องทำงานร่วมกันเพื่ออำนวยความยุติธรรม
ไม่ใช่ปล่อยให้โจทย์หรือจำเลยสู้กันเอง
ที่ผ่านมาเนี่ย อัยการตำรวจอัยการศาลไม่เคยจะออกพิสูจน์ความจริงหรืออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน
กลับปล่อยให้ประชาชนต่อสู้กันเอง

กับจำเลย นี่คือปัญหาสำคัญในกระบวนการยุติธรรมไทย
นี่นี่คือสิ่งที่ดรคณิตสรุปนะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ
เมื่อวานนี้ อีกคนหนึ่งที่ อภิปราย คือดอกเตอร์น้ำแท้มีบุญสล่าง
อายการจังหวัดกาญจนบุรี
คนนี้ก็เป็นอายการหนุ่มไฟแรง

กระบวนการความยุติธรรมไม่ยุติธรรมมานานแล้วครับ
ดรน้ำแท้บอกว่า
ประเทศไทยเนี่ยการพิสูจน์ความจริงตกอยู่กับประชาชนที่ต้องแบกรับภาระ
การจับผู้ต้องหาพยานหลักฐานต่าง
ตำรวจไทยเนี่ยจับก่อนขังก่อนแจ้งข้อหาก่อน

แต่พออายการสั่งไม่ฟ้อง
คำถามก็คือว่าเอาก็ติดคุกฟรี
ประเทศอื่นเนี่ยเขาต้องแจ้งข้อหาก่อน
เขาต้องหาพยานหลักฐานต้องพร้อมก่อนเขาจึงสั่งฟ้อง

ของกระบวนการยุติธรรมไทยที่ดรน้ำแท้ว่า

สังคมไทยเนี่ยมีทัศนะที่น่าเป็นห่วงคือ
สังคมจะเร่งรัดให้มีการฟ้อง
โดยปราศจากการวินิจวิเคราะห์
ว่าถ้าฟ้องไปแล้วเนี่ยสามารถจะดำเนินการเอาผิดหลักฐาน

ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ถูกดำเนินคดี
จนนำไปสู่ความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรม

ซึ่งเป็นขาประจำที่ให้ความเห็นรายการนี้บ่อยมาก
ถ้าพูดกันเรื่องความยุติธรรมเรื่องของตำรวจ

พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
ท่านเป็นเลขาธิการ สถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธว่ายังไงครับ
ท่านบอกว่าปัญหาสายพานกระบวนการยุติธรรมไทย
คือคดีอาญาถูกผูกขาดโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งการสืบสวนสอบสวน สังคม สั่งจับ
ตำรวจสั่งจับออกหมายเรียก ออกหมายค้นสั่งฟ้อง
รวมถึงกล่าวหาจับคนคุมไทยทั้งประเทศ
ตกอยู่ในอำนาจตำรวจหมด

ตำรวจยังควบคุมการจัดเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้อย่างมาก
เพราะถ้าหากว่าพยานหลักฐานถูกบิดเบือน

ฉะนั้นควรจะให้กระบวนการสอบสวน
แยกออกจากตำรวจนี่เป็นข้อเสนอแนะ
พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าคำฟ้องที่ศาลอ่านอยู่ในปัจจุบัน
นี้คือนิยายที่ตำรวจแต่งขึ้นโอ้ประโยคนี้ ทวนอีกทีหนึ่ง คำฟ้อง
ที่สารอ่านในปัจจุบันนี้คือนิยายที่ตำรวจแต่งขึ้น ยิ่งปัจจุบัน
พนักงานสอบสวนหมดความน่าเชื่อถือน่าศรัทธา เพราะว่าไปใช้
วิจารณญาณส่วนตัวแล้วก็ทำตามใบสั่ง ที่มีใครบางคนกด
รีโมทจากผู้มีอำนาจรัฐและอำนาจเงิน ที่สามารถพลิกคดี
จากถูกให้เป็นผิดผิดให้เป็นถูกจากแพะเป็นแกะแกะเป็น
แพ้ ทั้งหมดล้วนโยนภาระให้กับคนจน ที่ได้รับความเดือดร้อน
คดีใดคือความเสียหายในกระบวนการยุติธรรม จึงก่อให้เกิด
คำถาม และข้อกังขาต่อสายพานกระบวนการยุติธรรมไทยเพราะ
คนหนึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณจตุรนฉายแสง

มีประสบการณ์ที่ไปช่วย ประชาชน ในคดี การพนัน
ปรากฏว่า ไม่ได้รับการประกันตัว

หาเงินค่าปรับไม่ทัน
ก็ถูกตัดสิน อยู่ ภายในสามวันโทษปรับไม่เท่าไหร่
แต่ว่าตำรวจตัดสินจำคุกไปแล้วห้าวัน

ถามว่าทำไมไม่ปล่อยตัวชั่วคราว
ทำไมประกันตัวไม่ได้เพราะไม่ใช่คดีร้ายแรง
นี่นั่นเรื่องหนึ่งว่า เรื่องของการประกันตัว

เมื่อคุณจตุรนมาเป็นผู้ต้องหาในคดีสารทหารเมื่อห้าปีก่อน

แล้วก็ถูกตั้งข้อหาโดยใช่เหตุ
ผู้ต้องหาก็ไม่มีสิทธิ์คัดค้านคำสั่งของศาลว่า

คุณจตุรนต์บอกว่าระบบกฎหมายไทยจะทำยังไงเพื่อแก้ปัญหาการตั้งข้อหาตามใจชอบแบบนี้ได้
เพราะผู้มีอำนาจบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม
นี่ ท่านบอกว่า คนจนเนี่ยเวลาเจอปัญหาจากกระบวนการยุติธรรม มันหนักกว่าคนรวยเยอะ
สารลงโทษเท่ากันสมมุติว่าปรับ ห้าพัน
แต่ห้าพันสำหรับคนรวยเรื่องเล็ก ห้าพันสำหรับคนจนน่ะเรื่องใหญ่
ทั้งหมดนี่คือ เสียงสะท้อนในกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากในสังคมไทย
ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าเรารอกันอยู่ว่า
เขาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมา
สองชุดชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เอาในวอดวงยุติธรรมทั้งหมด
อีกชุดหนึ่งแยกออกมา คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ทั้งสองชุดนี้ตรงกันอยู่เรื่องหนึ่งคือว่า
การจับกลุ่มตั้งข้อหาเองจับกลุ่มเองสอบสวนเอง
โดยตำรวจแต่ตามลำพังนั้นเนี่ยพิสูจน์แล้วว่า
คนเจ็บช้ำน้ำใจกันมากถ้าตำรวจไม่เป็นธรรม
ใครไม่เคยเจอกับเรื่องแบบนี้เอง
ครอบครัวไหนไม่เคยเจอเอง
ไม่รู้หรอกครับเวลาว่าถูกยัดข้อหาแล้วไปติดคุกฟรี
โดยไม่ได้ทำความผิดเนี่ย
ทั้งครอบครัวเขาตกนรกหมกไหม้กันยังไง
ไม่รู้ ต้องเจอเอง
ปรากฏว่า ข้อเสนอที่ว่าทำยังไงให้อัยการ
ไปทำเหมือนในหลายประเทศเขาทำคือ
ไปร่วมสอบสวนตั้งแต่ต้น
คดีสำคัญสำคัญเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุเอง

พูดง่ายว่าเอาอายการมาถ่วงดุล

ลำพังดุลยพินิษฐ์ของตำรวจ

หลายคดีที่คนเขาไม่เชื่อ

พรบทั้งสองฉบับนี้อยู่ที่ไหนครับ

อยู่กับนายกรัฐมนตรีคนเก่า
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้แหละ
ทำยังไงที่จะเรื่องนี้ให้ผ่าน
สภาออกมาเป็นกฎหมาย
นายกต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วเอาเข้าไปเข้าสภาครับ
ให้สภาออกมาเป็นกฎหมาย
เขาทำไว้หมดแล้วข้อเสนอแนะมาตราไหนมาตราไหน

หยิบขึ้นมาส่งสภาให้ทบทวน
ผมว่าคนในสภาก็พร้อมอยู่แล้ว

ครอบครัวไหนใครไม่เจอ
กับเรื่องถูกยัดข้อหา
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจ

ใครไม่เจอเรื่องนี้ไม่รู้สึกหรอกครับ
ฉะนั้นวันนี้เห็นข่าวนี้แล้วต้องเอามาย้ำหน่อย
นายกต้องเร่งหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาส่งสภาครับ

เพราะว่าวงเสวนาเขาก็สะท้อนเรื่องนี้แบบตรงเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ

เรื่องของการที่อาจจะไม่ได้ชดเชยเยียวยา
อย่างตอนนี้มีคดีเรื่องของซานติก้าผับเหยื่อผู้เสียหาย สี่สิบหก รายออกมา
บอกว่ายังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
เป็นหนึ่งในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ